โปเกมอนโกฟีเวอร์จนต้องจัดระเบียบจุดจับโปเกมอน
กสทช.เรียกประชุมทุกค่ายมือถือ
ยืนยันไม่มีสิทธิ์จำกัดพื้นที่เล่นเกม
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สองทุ่มตรงวันนี้